สุราธานีที่บอกว่ามีคนไปเจอศพ
เป็นทารกนะวัยแค่ห้าเดือนเท่านั้น เอง ค่ะ

แต่แม่ปฏิเสธบอกว่าลูกชายนั้นป่วยมาหลายวันนะครับ
ในพื้นที่พระแสงครับที่สุราธานีนะฮะ
ในอำเภอพระแสงตำรวจภูธรพระแสงก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะฮะบอกว่ามีการไปเจอศพของน้องชีต้าอายุห้าเดือนนะครับ
แล้วพอไปตรวจปุ๊บอะก็ไปเจอหลังจากนั้นเชิญตัวนายอำพรพุ่มนุ้ยครับ
แล้วก็นางสุนิสาพรหมสุวรรณพ่อแม่เด็กไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
แม่เด็กเนี่ยบอกว่าลูกชายป่วยไม่สบายมาหลายวันแล้วครับ
โดยเมื่อวันที่ห้ากันยายนก็สักประมาณสองวันที่แล้วเนี่ย
ไปซื้อยามาที่คลินิกแห่งหนึ่งแต่เงินไม่พอนะครับได้มาขวดเดียว
พอเมื่อคืนครับลูกไข้สูงพอช่วงเช้าปรากฏว่าลูกนั้นเสียชีวิตแล้ว
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการครับไม่รู้จะทำยังไง
ลูกก็ยังเด็กด้วยเอาฝังดินเลยแล้วก็ได้มีการโทรศัพท์ไปถามแม่

เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาก็ฝังเอาไว้แบบนี้แหละนะครับ
ยืนยันว่าสามีนั้นไม่ได้มีการทำร้ายลูกชายอย่างแน่นอนฮะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวเนี่ยเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับนายพินนายพินอายุแปดสิบหกปีแล้วครับ
เป็นปู่ของเด็กนะครับก็พาเข้าไปดูในบ้าน
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไปเจออุปกรณ์เสพยาเสพติด นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยอะไรบางอย่างเหมือนกับมีการ ทำลายข้าวของ นะครับ อืม
ทางคุณพินเนี่ยบอกว่าหลานชายไม่สบายครับเสียชีวิตช่วงเช้า
ลูกชายลูกสะพ้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาศพหลานไปฝังไว้
ถึงแม้ว่าลูกชายลูกสะพ้ายจะเสพยาบ้านะครับแล้วก็ชอบทำลายข้าวของ
เอาหนังสติ๊กยิงใส่ชาวบ้านแต่ยืนยันว่าการเสียชีวิตของหลานชายนั้น

ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลมาในลักษณะนี้แต่ว่าตำรวจนั้นก็ยังคงอยู่ในระหว่างการสอบปากคำ นะครับ ค่ะค่ะ